เราได้ไปติดตามเทรนด์ใน Twitter กันมาแล้ว
ย้อนรอยดูว่า สองพันสิบห้า มีแฮชแท็กอะไรนอยอดนิยม
เป็นธรรมเนียมที่สื่อสังคมโซเชียลต่างๆ จะจัดทำสรุปเหตุการณ์ในแต่ละปี
ซึ่งก็วัดจากความถี่ในการพูดถึงในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
เริ่มอันดับ ห้า ก่อนเลยครับคุณผู้ชม
จากปัญหาหนี้สาธารณะที่สะสมมายาวนาน
ส่งต่อฐานะการเงินของประเทศ
จนถึงขนาดมีการปิดธนาคาร
ส่วนอันดับที่ สี่ ค่ะ เหตุการณ์แผ่นดินไหวในเนปาล
แผ่นดินไหวใหญ่ระดับ เจ็ดจุดแปด แมกนิจูด
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งก็ได้สร้างความเสียหายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
โดยนานาประเทศก็ได้ส่งความช่วยเหลือไปยังเนปาล
แสดงให้เห็นถึงน้ำใจจากทั่วทุกมุมโลก
แม้ว่าจะต่างเชื้อชาติต่างศาสนากัน
แต่ก็ไม่ทอดทิ้งกันยามเกิดภัยพิบัติค่ะ
เป็นตัวให้สมาชิกเนี่ยนะฮะเข้ามากดว่าเออฉันปลอดภัยดีนะ

วิกฤตการณ์สงครามกลางเมืองและปัญหาผู้อพยพชาวซีเรีย
หลังกลุ่มรัฐอิสลามหรือไอซิส
ปฏิบัติทางการทหาร แล้วก็สามารถยึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของซีเรียและอิรักได้
ทำให้ชาวซีเรียหลายล้านคนต้องพลัดถิ่นฐานแล้วครับ
ส่วนเหตุก่อการร้ายในปารีสที่ผ่านมานะคะ อยู่ในอันดับที่สองเลยค่ะ

กลุ่มผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีหลายจุดในกรุงปารีส
ได้ทำลายขวัญแล้วก็กำลังใจของชาวฝรั่งเศส
ผู้คนทั่วโลกแสดงพลังเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
และเหตุการณ์แห่งปีอันดับหนึ่ง
นั่นคือเหตุการณ์เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า

บรรยากาศการหาเสียงผู้ท้าชิงเก้าอี้ร้อนแรงเหลือเกิน
ผู้ท้าชิงเอง หรือคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ มากมาย

และพูดคุยกับผู้สนับสนุนอีกด้วยนะครับ
วัดจากความถี่ของการถูกพูดถึงในรอบปีที่ผ่านมาด้วย
อย่างเช่นสถานที่ยอดนิยม
นี่สยามพารากอนของประเทศไทยเรา
ติดอยู่ในอันดับที่ หก ด้วยนะ คะ นี่
อยากจะคุยในอดีตเคยอันดับหนึ่งนะฮะ

อยากไปพี่เหนือเพิ่งไปมานี่

จริงแล้วมันก็ต้องแบบถ่ายรูปอวดอย่างนี้เนาะ

ใช่ มาที่นักกีฬายอดนิยมกันบ้างค่ะ โอ้โห คู่นี้หมัดหนักกันทั้งคู่
ผมว่าอันดับสองเนี่ยหมัดหนักกว่าอันดับหนึ่งฮะอันดับหนึ่งนี่ออกแนวจะคุยหนักมากกว่า
เธอก็ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลพอสมควรในวงการเพลง จะเอาเพลงเข้าคลังไหนบริการแอปไหน เธอกำหนดได้นะฮะ ใช่
โดยผู้สนใจค่ะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้คลิกไปเลยนะคะ
เริ่มคุณจะเริ่มเห็นแล้วจากตัวแอปเนี่ยมันจะบอกแล้วนะครับว่าใน สองพันสิบห้า ปีที่ผ่านมาปีนี้เนี่ยคุณทำอะไรไปบ้างใช่
กิดอะไรขึ้นในชีวิตจะได้ทบทวนเพื่อที่จะเตรียมก้าวไปสู่ปี สองพันสิบหก ด้วยก้าวที่มั่นคงแล้วก็มั่นใจกว่านะ คะเยี่ยมไปเลย